กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูอุทาหรณ์สำหรับบ้านของประชาชนที่ใช้แอร์เก่า
โดยเฉพาะนานกว่าสิบปีนะคะ
ล่าสุดเกิดเหตุขึ้นอีกแล้วนะคะ
เป็นกรณีคอมแอร์ค่ะระเบิดที่เชียงใหม่
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายด้วยนะคะ

เนื่องจากว่าแอร์มันไม่เย็นพอแอร์ไม่เย็นปุ๊บ
เจ้าของร้านขายของชำที่สรรป่าตองค่ะ
โทรเรียกช่างแอร์บอกว่าช่วยมาดูหน่อย
ปรากฏว่าช่างมาค่ะมาเติมน้ำยาแอร์ที่คอมแอร์
จังหวะที่เติมน้ำยาแอร์ค่ะจู่แอร์มันก็ระเบิดเลย
แล้วปรากฏว่าเศษซากกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน
ก็คือเป็นเจ้าของร้านขายของชำหนึ่งกับช่างซ่อมอีกหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณก่อนเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสพสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้ง
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านปวิวัฒน์
ซึ่งเป็นร้านขายของชำหน้าตลาดทุ่งเสี่ยว
ติดกับถนนสายเชียงใหม่ฮอดตำบลบ้านกลางค่ะ
พอไปถึงพบผู้ชายสองคนเนี่ย
นอนร้องโอดอวยอดโอยจมกองเลือดอยู่ค่ะ
มีเศษซากของหม้อเป็นหม้อคอมเพรสเซอร์
แล้วก็แผงแอร์กระจัดกระจายแบบภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบทราบว่าผู้บาดเจ็บคนแรกเนี่ย

ชื่อว่าคุณวิวัตตันติฤทธิพรอายุหกสิบเจ็ดปี
มีบาดแผลฉีกขาดถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นขา
แล้วก็แผลไฟไหม้ตามร่างกาย
ส่วนอีกคนค่ะเป็นช่างซ่อมแอร์
ก็คือนายเกษมปาลิกุยอายุห้าสิบสี่ปี
มีบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดแล้วก็แผลไฟไหม้ตามร่างกาย
ชาวบ้านช่วยนำทั้งสองคนออกมาจากจุดเกิดเหตุ
จากนั้นให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลสรรป่าต่อ
แต่ช่างแอร์ค่ะอาการสาหัสมาก
ก็เลยนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวนดอก
ก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ไปสอบถามพี่สาวของเจ้าของร้านขายของชำ
ก็คือนางอังคณาตันติฤทธิพรอายุหกสิบเก้าปีท่านนี้แหละค่ะ
คุณอังคณาบอกว่าก่อนหน้านี้แอร์ในร้านมันไม่เย็น
ซึ่งแอร์เนี่ยมันเก่าแล้วติดตั้งมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ก็เลยโทรตามช่างแอร์ซึ่งเป็นช่างประจำของทางร้านนั่นแหละ

พอมาถึงน้องชายพาช่างพร้อมกับอุปกรณ์
ขึ้นไปบริเวณระเบียงชั้นสองของร้าน
ขณะที่ทางช่างกำลังลื้อคอมเพรสเซอร์แอร์เลยนะ
แล้วก็กำลังเติมน้ำยาแอร์เข้าไปค่ะ
จู่แอร์ก็เกิดระเบิดขึ้นมามีสะเก็ดระเบิดแล้วก็ไฟลุกไหม้
ทำให้น้องชายที่ยืนดูอยู่ยืนดูอยู่เนี่ย
แล้วก็ช่างได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนใกล้เคียงก็ได้ยินเสียงก็เลยมาดู
แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าจ้างช่างมากี่คนนะฮะยาย ช่างช่างแอร์ อ๋อแล้วอ๋อแล้วก็แอร์มันแอร์มันแอร์มันเป็นตอนแรกแอร์ คนเดียวจ้ะ ช่างก็มาทำคนเดียว
มันเป็นอะไรฮะยาย อ๋อให้ช่างจ้างช่างเข้ามา อันนี้เป็นช่างประจำใช่ไหมฮะ แล้วก็น้องสาวยายไปยืนดู น้องชายไปยืนดู มันไม่เย็นนะจ๊ะ น้องชายเนาะ ไปมันยังไงก็ ไม่ใช่ช่วยไปยืนไปอยู่กับคู่เขาแล้วก็ไปเก็บตกปาดนะนะ ไปช่วย อ๋อ เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เข้าตรวจสอบ
อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาล่ะก็เป็นอุทาหรณ์ที่นำมาฝากนะคะสำหรับบ้านใครที่มักจะใช้แอร์เก่า